มาดูเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกหน่อยดีกว่า

คือเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ของบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เคยมีเหตุการณ์คนตายอยู่ในบ้าน
คือแม่เนี่ยเอายาพิษผสมนมให้กับลูกกิน

แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านไปแล้วสิบปีนะคะ

มันยังมีเรื่องชวนขนหัวลุก
เกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ

คือหลังเกิดเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าไปอยู่

แต่เขาบอกว่าบางวันวันดีคืนดี

บางคนนอกจากนี้บอกว่าเห็นแม่ลูกคู่นั้นอะ
จูงมือเดินเล่นกันรอบบ้าน
เออนี่หลอนกว่าอันนี้ชัดเลยนะคะ
จุดนี้ค่ะขอบอกหน่อยนะคะ

เป็นบ้านร้างอยู่ซอยริมแม่น้ำสองหมู่ที่หกตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงเนี่ยนะคะหน้าบ้านมีบ่อน้ำด้วย
ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นปกคลุมทั้งบ้านแล้วแทบมองไม่เห็นตัวบ้านเลย
ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นตามภาพเลยบ้านหลังนี้มีตำนานค่ะ
นางสาวสิริวงศ์โคกภูล เป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน เล่าให้ฟังบอกสิบปีก่อน อยากให้คนรู้ว่าเขา เสียชีวิต
มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแม่ลูกตายในบ้านหลังนี้
อายุสามสิบปีวางยาลูกวัยสองขวบให้ดื่มนมผสมยาพิษ
พอลูกตายแม่ผูกคอตายตามที่บันไดหน้าบ้านเลย
หลังจากนั้นค่ะบ้านหลังนี้ถูกปล่อยร้างเลยไม่มีคนอยู่
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าวิญญาณแม่ลูกไม่ไปผุดไม่ไปเกิด
เพราะมีคนเห็นวิญญาณสองแม่ลูกเดินจูงมือกันรอบบ้านค่ะ
ตอนเช้าเช้าด้วยนะและบางวันเห็นดวงไฟลอยอยู่ที่บริเวณบ้านนั่นแหละ
ซึ่งตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์
เธอเล่าให้ฟังเจอมากับตัวเลยจ้ะฉันเจอมากับตัวเลยจ้ะ
วันนั้นขับรถกลับบ้านตอนดึกทางเข้าบ้านก็จะต้องผ่านบ้านหลังนี้อีก
ช่วงขับผ่านค่ะหันไปมองบ้านหลังนี้แวบเดียวนะ
เห็นดวงไฟดวงไฟคล้ายหลอดไฟดวงเทียนสีส้มอยู่หน้าบ้านค่ะ
ทั้งทั้งที่บ้านหลังนี้ยืนยันว่าพอไม่มีใครอยู่แล้วมันก็ไม่มีไฟฟ้ามาใช้นะ อืม
ก่อนหน้านั้นบอกมีชาวบ้านเห็นวิญญาณสองแม่ลูกเดินจูงมือกันรอบบ้านตอนเช้ามืด
มาเจอตอนเช้ามืดด้วยสิ ไม่ได้เจอตอนกลางคืนด้วยสิ น่ากลัวนะ โอ้โ หครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าวิญญาณสองแม่ลูกอาจจะยังวนเวียนอยู่ในบ้านนะคะ
และที่ผ่านมาก็มีคนแอบมาพิสูจน์ความเฮียนเป็นประจำ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่าพอเถอะไม่ต้องเข้ามาพิสูจน์กันอีกแล้ว
ไม่อยากให้ไปรบกวนดวงวิญญาณของทั้งคู่แต่สิ่งที่ควรทำก็คือการตักบาท
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายจะดีกว่า
เพื่อให้ดวงวิญญาณของแม่ลูกคู่นี้ไปสู่สุขติ
อยากให้ช่วยกันทำแบบนี้ไม่อยากให้ไปพิสูจน์ความเฮียนอะไรอีกแล้วทั้งสิ้น